ฝากไปถึงพักเพื่อไทยก็คือโพสต์ไปในลักษณะที่ว่าจะยุติการชุมนุมบนท้องถนนนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ทางคุณอานนท์นำพาทางนักเคลื่อนไหวทางการเมืองบอกว่า
ก็ที่ยุติการชุมนุมบนท้องถนนเพราะว่าหลังจากนี้
มันจะมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีเดียเยอะมาก

เป็นโลกโซเชียลมีเดียแทนไม่ได้จะลงถนนอะไร
วันนี้คุณสมบัติบุญงามอนงบอกกรลายจุดค่ะ
โพสต์ข้อความถึงเพื่อไทยนะคะ
เป็นข้อแบบนี้ขอสรุปนะคะ
หนึ่งก็คือการจัดตั้งรัฐบาลข้ามคั่ว
ไม่ใช่สถานการณ์จำเป็นที่พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้

มันตกลงกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว
สองไม่ใช่ว่าประเทศรอสิบเดือนไม่ได้
น่าจะหมายถึงรอสวใช่ไหมคะหมดวาระ
แต่เพราะโอกาสที่เพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาล
ไม่สามารถรอสิบเดือนได้แล้วอีกต่างหาก

ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีโอกาสเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล
สามค่ะ การจับมือข้ามขั้ว

เพื่อไทยต้องแบกรับความรับผิดชอบทางการเมืองนะ

จะเป็นคนตอบเรื่องนี้เองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป

การสลายคั่วเหลืองแดงที่ขัดแย้งกันมาเกือบยี่สิบปี

เหมือนกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมไม่เข้าพวก
ไม่เข้าพวกในสายตานักการเมืองยุคเก่า
ข้อห้าประชาชนจะเกิดเอกภาพทางความคิดมากขึ้น
ไม่ยึดติดกับพักการเมืองหรือตัวบุคคล

ปรากฏการณ์รัฐบาลข้ามคั่วบอกกับประชาชนว่า
ประชาชนจงเชื่อมั่นในหลักการ
ข้อหกก็คือประชาชนที่เคยคาดหวังจะถอยห่างค่ะ
เพื่อไทยคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นศัตรู
ข้อเจ็ดก็คือการที่อยู่กับศัตรูของประชาชน
ก็อย่าทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นนะ

ก็คือโพสต์เอาไว้สิบข้อด้วยเวลาอันจำกัด
ขอสรุปเอาไว้ว่าฝากไปถึงเพื่อไทยนะคะ
แล้วก็จะมีการยุติการเคลื่อนไหว
ขออภัยคนที่ซักรองเท้าผ้าใบรอเดินบนถนน
แต่ พบกันใหม่ในคูหาเลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไป
เหมือนกับบอกว่าให้ไปตัดสินกันเมื่อวันเลือกตั้งมาถึง